เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้สำหรับสังคมในยุคนี้
ที่ต้องบอกว่าโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นสังคมออนไลน์ได้

ค่ะหลายคนคือติดมากคุณภาคภูมิก้มหน้าตลอดเวลาดูโทรศัพท์มือถือ
มันยิ่งกว่าอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย

ตื่นมาเนี่ยคว้าก่อนเลยโทรศัพท์มือถือ

กับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองครับท่านผู้ชมครับ
สามีเนี่ยถึงขั้นยิงภรรยาจนเสียชีวิต
เพราะพันรยาวันเล่นแต่โทรศัพท์มือถือ

เพราะว่าฝ่ายของภรรยาเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็ไม่สามารถจะมาชี้แจงแถลงไขอะไรได้

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ
นายทศพรคล่องม่วงอายุสามสิบแปดปี
ใช้ปืนยิงนางอุสามาสุริที่เป็นภรรยา
อายุ สามสิบสี่ ปีเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะฮะ
คือพอก่อเหตุแล้วนายทศพรก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ถูกดำเนินคดี นำตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่เกิดเหตุตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปเก็บหลักฐานวัตถุพยานต่าง
ก็มีหลักฐานเป็นปืนลูกซองสั้นที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนศพของนางอุสาก็ถูกส่งไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
นายทศพรให้การว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าอยู่กินกับนางอุสาผู้เสียชีวิต มีลูกด้วยกันสี่คน
ตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นคนงานเชื่อดหมู
ก็หารายได้เลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียว

นายทศพรบอกว่าได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้กับภรรยา
ก็เป็นสาเหตุให้มีปัญหาทะเลาะกันเรื่อยมา
เพราะว่าวันภรรยาไม่ทำอะไร
เอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือเล่นสังคมออนไลน์
บอกว่ากดโทรศัพท์มือถือไปด้วยยิ้มไปด้วยหัวเราะไปด้วย
ตลอดเวลาแบบนี้ไม่สนใจอย่างอื่นเลย
ไม่สนใจช่วยงานไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ส่วนตัวเองก็เริ่มหวาดระแวง

เพราะว่าพฤติกรรมการเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มันดูแปลกแล้วก็มีปากเสียงกันเรื่อยมา
เป็นเดือนที่สำคัญมันเป็นอย่างนี้ด้วย
คือเขาอ้างว่าภรรยาเขาเนี่ย
ไม่ยอมยุ่งเกี่ยวหลับนอนอะไรกับเขาเลย
พอแบบลักษณะเหมือนกับ
จะยุ่งเกี่ยวหลับนอนอะไรด้วย
ก็ถูกตะคอกถูกด่าถูกว่าอย่างรุนแรง

แล้วช่วงหลังสังเกตว่าตั้งแต่ได้โทรศัพท์มือถือใหม่
ภรรยานอนคุยโทรศัพท์ยิ้มหัวเราะ

บ่ายเมื่อวานนี้มีปากเสียงด่าทอกันอย่างรุนแรง

หยิบปืนมาแล้วก็ยิงเขาที่กลางหลังภรรยา

แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
นอกใจเราไหมพี่ แต่ความความรู้สึกผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะผมผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเขาไม่ให้ยุ่งอะไรเลยนะครับ แอบเล่นบ่อยไหมโทรศัพท์ ก็พักหลังเลยแทบเก็บเลยอยู่ในห้องนะครับ ไม่ได้มาคุยไม่ได้มาอะไรกับเรา ไม่มาคุยเลยเปิดก็ไม่ได้ครับ แล้วกับลูกเขาสนใจไหม
นายทศพรผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ขณะที่พันธบทเอกนิธินันเต็มสุริวัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทองบอกว่า

ก็ต้องดำเนินคดีนั่นแหละตามข้อหาที่แจ้ง
แต่เรื่องนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับปัญหาสังคมปัญหาในครอบครัว
จากการใช้สื่อสังคมออนไลน์การใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ้าตามคำบอกเล่าของผู้ต้องหานะณเบื้องต้นมันสะท้อนได้
แต่ว่าเท็จจริงแล้วจะเป็นอย่างไรเนี่ย
ก็แน่นอนว่าฝั่งของภรรยาเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาบอกได้ว่าเออตกลงมันจริงไม่จริงอะไรยังไง
ที่ฝ่ายสามีอ้างว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ว่าเรื่องราวแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะคะ